ไปดูกันก่อนเลยเรื่องประเด็นของนักเรียนอาชีวะ
คือเราพบเห็นเหตุการณ์มีการตีกัน

กลางถนนป้ายรถเมย์หรืออะไรก็ตาม
เหตุการณ์ล่าสุดเกิดขึ้นที่นครปฐมเป็นนักเรียนอาชีวะ
เขาซิ่งมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไล่ยิงกัน

แล้วคิดดูว่าคนที่สัญจรบนถนนที่เขาอยู่ในเวลานั้นด้วย

โอ้โหนี่บ้านเมืองมีขื่อมีแปรนะ

ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ยกปืนขึ้นเล็งใครอย่างนั้นก็ได้เลยเหรอคะ?

แล้วรถเนี่ยขับขี่กันขวักไขวเลยนะคะ
ใช่ค่ะไม่ใช่ถนนโล่งเลยนะ

เคาะร้ายไปเป็นโดนลูกหลงอะสิ
นี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถยนต์คันหนึ่งนะคะที่บันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่เด็กวัยรุ่นแต่งกายดูแล้วคล้ายนักเรียนอาชีวะแห่งหนึ่งค่ะ
เขาขับขี่และซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์กลางถนน ก่อนที่คนซ้อนท้ายจะชักอาวุธปืนออกมาขึ้นลำกล้อง แล้วก็ยิงเลยนะคะ ใส่กลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์พยายามหลบหนี
ซึ่งก็จะเห็นว่ารถคันที่ถูกยิงเร่งเครื่องหนีอย่างรวดเร็วค่ะทำให้กลุ่มวัยรุ่นที่ชักปืนออกมายิงขับตามไม่ทัน
เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นทำให้คนที่ใช้รถใช้ถนนบริเวณนั้นเนี่ยตกใจกันหมด แต่โชคดีนะคะ เขาบอกว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ จากเหตุการณ์ครั้งนี้
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีเองก็ไปตรวจสอบคลิปนี้แล้วนะคะ ก็รู้มาว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยคือช่วงถนนเพชรเกษมฝั่งขาเข้ากรุงเทพค่ะ
อยู่ก่อนถึงแยกบ่อตะกัวซึ่งตรงนี้เป็นเขตดูแลรับผิดชอบของสภสามควายเผือกในจังหวัดนครปฐม
พลตำรวจตรีคำรณบุญเลิศผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมก็เลยบอกว่า
ตำรวจไปสอบถามผู้กำกับการสพสามควายเผือกแล้ว
เจ้าของคลิปเนี่ยนะเขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นก่อนวาเลนไทน์ค่ะ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เอง
แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครมาแจ้งความร้องทุกข์เลยนะ
ก็สั่งกำชับไปบอกให้ชุดสืบสวนไปติดตามมาให้ได้เลยว่าใครเป็นผู้เสียหาย
เพราะเหตุการณ์นี้ถือว่าอุกอาจแล้วก็อันตรายกับบุคคลอื่น
คาดว่าน่าจะทราบตัวผู้เสียหายในเร็วนี้ค่ะ
จากนั้นถึงจะรู้ได้ว่าคนก่อเหตุเนี่ยเป็นใครและเคยมีเรื่องมีราวกันมาก่อนหรือเปล่า
ส่วนประเด็นเรื่องการป้องกันและปราบปรามที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกมีชาวบ้าน
เห็นอยู่บ่อยครั้งกรณีที่มีนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคนครปฐม
รวมทั้งวิทยาลัยเทคโนโลยีนครปฐมก่อเหตุตีกัน
ทั้งบริเวณถนนหลวงหรือตามที่พักผู้โดยสารนะคะ ทั้งช่วงก่อนเข้าเรียนและหลังเลิกเรียน
บางครั้งชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังบอกว่าแหมมันเดือดร้อนไปหมดเลย
ประชาชนที่เดินทางไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยแต่ก็ต้องหลบลูกหลงกันนะคะ
พอแจ้งความไปแล้วปรากฏว่าตำรวจมักจะสกัดจับไม่ทันหลบหนีไปได้ก่อน
และสพนครชัยศรีตรวจเข้มเวลาโรงเรียนเข้าและออก
ต้องมีตำรวจอยู่ตามจุดต่างใกล้โรงเรียนทั้งป้ายจอดรถหรือที่พักผู้โดยสาร
เพื่อจะได้สามารถป้องกันระงับเหตุได้ทันท่วงทีด้วยนะคะ